ก็ทุกคนคงรู้จักแมวกาฟิลใช่ไหมคะคำถามของนุ้ยคือกาฟิลเป็นแมวพันธุ์อะไร
คิดว่าเป็นอันนี้นะครับดูแล้วน่าจะคุ้นสุด คุ้น

ไปลุ้นกันนะครับใช่หรือไม่ครับ

คือถ้าผมไม่มายืนตรงนี้นะ น้องจะคิดไม่ออกเลย เออ เออ
คุณมันมีออร่าไงคุณ ส่ง พลังไปให้ เด็กมันไงเออ ทำให้น้องมั่นใจใน ความคิดตัวเองนะนะฮะงั้น

ถ้าอันนี้ไม่พลาดก็มีโอกาสนะฮะ

เพียงแต่ว่าคะแนนสะสมเราน้อยกว่าเขาเท่านั้นเองนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย
หยุดที่มีนะฮะ

แล้วก็น้องโมบาย โมบาย

งานอดิเรกก็ชอบไปนั่งอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟค่ะ

แล้วก็อยู่ร้านกาแฟก็ไม่ทราบว่าจะถามเกี่ยวกับอะไรนะฮะ

มีอยู่สุดท้ายคือสามเหรียญไง

อันนี้ถ้าถูกได้สิบคะแนนเต็มเลยนะ

ครับ มาฟังเฉลยนะครับว่าน้องถุงแป้งจะอยู่กับเราหรือจะไปนะฮะ
แล้วน้องต้า จะได้สิบคะแนนเต็มหรือไม่

กับแอปเปิลห้าผลค่ะ

เก่งเก่ง ก็ดีอะฟุกเปล่าล่ะ เก่งเอาเลยชนะผู้หญิงให้ผู้หญิงตกรอบทำไม แล้วเราต้านะ ถุงแป้ง มานั่งนี่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่หมอเดี๋ยวหมอจะกลับแล้วขอบคุณหมอนะครับขอบคุณนะครับ
เอาล่ะตอนนี้ต้ามีสิทธิ์ไปชิงเงินแสน เพราะว่าได้สิบคะแนนเต็มเลยนะฮะ เก่งว่ะ
ถุงแป้งนี่ไม่ทันแล้วแต่คนหนึ่งที่จะไปลุ้นอีกคนหนึ่งก็คือน้องเอี้ยมครับ
มาครับลุ้นครับ วงล้อมาเลยครับวงล้อมหาชน
วงล้อมหาชนมาพร้อมแล้วของเอี้ยมนะครับหมุนเลย
มาแล้วนะฮะมีน้องไปนะฮะพี่เปิ้ลนะฮะน้องนุ่นแล้วก็น้องตี้
ถ้าตอบผิดตกรอบเลยครับ เอาใครดีจ๊ะ คุณนุ่นค่ะ
คุณนุ่นนะครับผม คุณนุ่นแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ ชอบฟังเพลง K-pop
นักร้องที่ชอบก็คือนิชคุณค่ะ
หมอเพื่อน หมอเพื่อนเดี๋ยวช่วยๆกัน ได้หมดได้หมดได้หมด
ไปหมอเพื่อน แต่พี่ไม่รู้นะ เอาพี่หมอเพื่อนแล้วกัน อะพี่หมอ เพื่อน ไปช่วยกัน
หมอเพื่อนไปหมอเพื่อนไปอ่าถุงแป้งมานั่งลูก
แล้วดูสภาพผู้ทรงคุณค่า ตอนนี้ ทรงคุณค่า ทุกทีไรชวนทุกที
หมดแล้วสภาพ หมดสภาพแล้วนะครับ
หลังจากน้องถุงแป้งของเราได้จากไปนะฮะ

ถ้าตอบ ถูกได้เป็นsudden death ถ้าตอบผิดน้องเขาจะตกรอบทันทีนะครับ เราเราเล่นกันแนวนี้
เอาใจช่วยนะครับ แน่นอนมีอยู่นะฮะ
เหรียญที่เหลืออยู่เทหมดเลยครับต้องโดนบังคับเล่นหมดแล้วนะครับ

คำถามของนุ่นนะคะ อยากจะถามว่าคุณนิชคุณเกิดที่ประเทศอะไรคะ

หรือที่ประเทศเกาหลีใต้ หรือประเทศสหรัฐอเมริกา หรือประเทศอังกฤษ

เกิดที่ไทยเลยหรือเปล่าหรือเกิดที่อเมริกาหรือที่อังกฤษ
อเมริกา ไม่ไทยก็อเมริกา โอ้โหนี่ยาก

อเมริกาหรือเปล่าดูจากเบ้าหน้าเขา
อ๋อ เบ้าเลยใช่ไหมคะ ดูแบบ

น่าจะ แต่ไม่น่าไทยเนาะไทยไม่
ไม่น่าไทยอะหนูว่ามันง่ายไป
อ่า ตอบครับ เกิด

ตอบที่อเมริกานะฮะคิดมาทางเดียวกันนะครับ

ได้ไป Saturday นะครับกับน้องต้า

ตอบมาแล้วว่า อเมริกาน่าจะใช่

คือคุณนิชคุณเกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ

แต่ว่าไปเกิดที่อเมริกา แล้วก็ไป ใช่
Cast งานนี้ ที่ที่ที่ไทยเอ้ยที่อเมริกาแล้วก็ได้ไปร่วมงานที่เกาหลี ที่เกาหลี

เพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะ ขอบคุณหมอเพื่อนมากเก่งมากเลยนะครับ Sudden death.

ตอนนี้เป็นเรื่องแล้วนะครับระหว่างต้ากับเอี้ยมนะฮะ
ได้สิบคะแนนเท่ากันเก่งมากเลยนะฮะ

ใครเล่นก่อนครับ ตาเล่นก่อนนะครับโอเค ตอบผิดตกรอบเลยนะครับ ลุ้นนะ
น้องถุงแป้งยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะห้ามบอกนะ ตอบภายใน สาม วินะครับ เริ่มที่น้องต้าครับ คำถามครับ

ฮ่องสอนหรือลำปาง หนึ่งครับ

เขื่อนรัชประภาอยู่จังหวัดอะไรระหว่างลพบุรีและสุราษฎร์ธานี

อุทยานแห่งชาติแม่วงอยู่จังหวัดอะไร ลพบุรีหรือกำแพงเพชรครับ

แม่สะเรียงอยู่จังหวัดอะไรน่านหรือแม่ฮ่องสอน

เก่งว่ะ อุ้ย

น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอยู่จังหวัดอะไร นครนายกหรือกาญจนบุรี

น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และคนที่เข้าไปชิงเงินแสนคือน้องเอียมนะครับ
โอ้โหวันนี้เก่งมากๆต้าก็เก่งมากๆ
ด้วยนะครับวันนี้ต้า เก่งมาก เลยอ่าเป็นไงบ้างน้องต้ารู้สึกไงบ้าง มือเย็นเลย นะ เก่งเก่งเก่งเก่ง ต้าเก่ง มือ ตื่น เต้นครับ

เป็นศิลปินเพิ่งออกซิงเกิลแรกครับผมครับ
ชื่อเพลงผมว่าหัวใจไม่เหนื่อยครับผม

แล้วก็ ดาวน์โหลดได้ที่

แล้วก็น้องถุงแป้งด้วยนะครับ

เฉียดฉิวมากเลยนะ เก่งมากเลยนะครับ ค่ะ

มีพี่ป๋องนะฮะน้องหมอเพื่อน

พี่ป๋องนี่ก็เคยเข้าไปช่วยได้เงินแสนมาแล้ว

หลายหมื่นนะพี่บอลนี่ก็ไม่ธรรมดา

การันตี หนูว่า ดวงหนูพี่บอลนะ